ไปดูอะไรที่มันน่ารักแล้วดูน่ากินด้วย

ขนมหวานน่ากินไหมล่ะ ขนม

เดี๋ยวจะพาไปกินขนมหวานแล้วที่สำคัญ
แม่ค้าขายขนมหวานก็หวานหวานน่ารักมากเลยจ้า
นี่ดูมา ขายให้กับน้องๆหนูๆแถวนี้ เออ
แม่ค้าสาวสวยคนนี้เธอมีชื่อนะฮะ
ชื่อเล่นนะฮะ จะได้เรียกง่ายๆน้องอึ๋งอิ๋ง ชื่อว่า
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
คุณจะเรียกน้องอีกนานไหมคะ
น้องอุ๋งอิ๋ง ชื่อจริงก็คือน้องวิราวัลรัตนพิทักษ์สุขนะครับ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเป็นขวัญใจของเด็กนักเรียน
โรงเรียนเจริญวิทยาน่าจะบอกให้ไม่ใช่เพราะสวย
แต่ขนมที่น้องเขาเอามาขายเนี่ยอร่อย ถูกอกถูกใจ
แล้วหน้าตาน่ารักน่ารับประทานด้วยดูสิ
ดูสิครับเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม

บาทถูกเพราะว่าอะไรมันดูคล้ายกับลูกอม
อ่าคล้ายกับไอ้ที่คล้ายอมยิ้ม
อมยิ้มค่ะ เออเขาเลยเรียกว่าเค้กป๊อปแบบนี้
คือทำใหม่สดทุกวัน

แล้วที่สำคัญมาวางขายหน้าโรงเรียนแบบนี้

น้องเขาชอบไงขนมน่าทาน
นี่คือเด็กถ้านับเวลานะประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง

เหมาหมดเลยเหมาหมดเลย

เหมาไปฝากน้องหนูลูกหลานที่บ้าน
อยากจะอุดหนุนน้องอุ๋งอิ๋งน่าทานนะคุณเห็นไหม

น้องเขาเนี่ยเป็นสาวรัฐศาสตร์นะครับ

แต่ด้วยที่เธอน่ะมีความชอบส่วนตัวก็คือทำขนมเค้ก
ช่วงที่เรียนอยู่น้องเขาก็เลยเอาเวลาว่างมาหัดทำ
คือทำจากเรียนรู้จากในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ

เรียนผิดเรียนถูกจนออกมาเป็นแบบนี้
แล้วเห็นแบบนี้นะเธอเนี่ยนะฮะ

สำหรับวิชารัฐศาสตร์ที่เธอเรียนจบมา

มาเอายึดอาชีพแม่ค้าขายอย่างเดียว
เรื่องของรัฐศาสตร์มันมาปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน

เรื่องของการใช้ชีวิต

มันก็มีรัฐศาสตร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอยู่แล้ว

อย่างอื่นเขาก็มีใครชอบทานคับเค้กให้ยกมือขึ้น

น้องใบตองคุณชิสา

เค้กแบบนี้สิบบาท

คับเค้กที่มันคับอยู่ในแก้วเนี่ยฮะ

ทานมากขายอยู่แถวไหนผมย้ำสถานที่เผื่อคุณผู้ชมแถวนั้นจะไปอุดหนุนนะฮะ
ขายอยู่ข้างโรงเรียนเจริญวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะ

เธอขายอยู่แถวอำนาจเจริญแต่เธอเรียนจบมาจากที่อุบลราชธานี

แล้วถ้าไม่ได้ไปแถวนั้นนะแต่ว่าอยากจะสั่งไว้ก่อนได้ไหม
เปิดวาร์ปให้เลยเข้าไปในเฟซบุ๊คเธอฮะ

อุ๋งอิงเค้กคาเฟ่ บางคนสะกดไม่ออกเอ๊ะอุ๋งอิงยังไงดี
เออ ค่ะ ตามนี้เลยอุ๋ง อิ๋งเริ่มจะอ้วนแล้วนะ

เพื่อให้ได้รู้ว่าแม่ค้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ

เพราะว่าอุ้งอิ๋งก็ชิมเยอะ

หญิงสวยผอมเขาชอบคิดว่าตัวเองอ้วน
แปลกเหมือนกัน นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดู
ดิฉันเจอแล้ว อุ้ยน่ารักภาพนี้
น่ารักมากอุ๋งอิ๋งเค้กคาเฟ่ใช่ไหมคะ
เขามีจัดเค้กไปแบบออกงานแต่งงานด้วยอะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นภาพส่วนตัวของเธอนะ
ในเฟซส่วนตัวส่วนนี้เพจคืออันนี้ ในเพจก็จะมีนี่ค่ะสั่งทำเค้กวันเกิดได้ เฮ้ย ดูสิ
นี่ลูกค้ามารับคัพเค้กไปลูกค้าตัวเล็ก อันเนี้ย สั่งทำไปออกงานได้นะงานมงคลต่าง เค้กแบบ เค้กแต่งงานเป็นชั้น เฮ้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทาน
สั่งแล้ว คุณคุณจ่ายแล้ว เอาคัพเค้ก นะ ใช่ เอาเอาสมาชิกของเราเยอะๆน้องใบตองประมาณสักพันชิ้นนะคะ เพราะว่านับ

น้องอุ๋งอิ๋งคะ สั่งมาเลยสั่งมาเลย
พี่ใบตองจากไทยรัฐทีวีจะสั่งคับเค้ก หนึ่งพัน ชิ้น

น้องบอก น้องตอบ

ที่จังหวัดราชบุรีเขามีขายสเต็กนะ
แต่ว่าดิฉันยังไม่ได้ทานคับเค้ก

ใครอยากทานเค้กก็ไปอุดหนุนน้องเขาได้